เคยเจอแต่ก็ไม่ได้กลัวแบบแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่นะ

ก็มาอยู่ข้างหูมาทำเสียงทำอะไรอย่างนี้ฮะ
คุณผู้ชมแต่ก๊อฟเขามีเซนต์เรื่องแบบนี้

แต่ว่าแม่ค้าที่ชนบุรีบอก

หลอนกันทั้งตลาดครับคุณผู้ ชมครับ จะจะเลยใช่ไหมคะครับ
ไปเจอเขาบอกว่าน่าจะเป็นกุมารทองเนี่ย
ออกมาวิ่งเล่นอยู่ในป่าและป่าบริเวณนี้
นี่นี่อยู่ตรงตลาด
แต่ที่มาวิ่งเล่นเนี่ยอยู่ข้างตลาดฮะ
คือบริเวณนี้เขาเอาสารพระภูมิเก่า
เอานางกวักเอาตุ๊กตาอะไรที่
ที่เขาอาจจะไม่ได้บูชาแล้วเนี่ย

เขาบอกว่ามีกุมารทองออกมาวิ่งเล่น
อยู่ข้างตลาดคลองสังเขป

รู้จักไหมตลาดคลองสังเกต

เป็นที่ทิ้งสารพระภูมิเก่าครับ
รูปปั้นเก่าหุ่นนางกวัก
กุมารทองต่างเนี่ยนะฮะ

แล้วก็มีชุดกุมารทองนะครับ
เสื้อสีขาวกางเกงสีเขียวนะฮะมีการเอามาแขวนอยู่ที่ต้นไม้ด้วย
จริงบรรยากาศตรงนี้ที่ไปทำข่าวเนี่ยมันก็ดูวางเวงอยู่แล้วล่ะครับ
คุณผู้ชมฮะดูสิครับนะฮะอุปกรณ์ที่อยู่เคยอยู่กับสารพระภูมินะครับ
คือบริเวณโดยรอบมันเป็นป่ากงกลางครับเงียบสงัดจริงเลย
ปกติตรงจุดนี้เนี่ยไม่ค่อยมีเด็กที่ไหนเนี่ยเขาเข้ามาวิ่งเล่นหรอก
แต่มันเกิดเรื่องที่ล่ำลือกันแบบนี้ครับคุณผู้ชม
พ่อค้าแม่ค้าขายหอยแครงอยู่ในตลาดเนี่ยบอกว่าเจอเด็กออกมาวิ่งเล่นตอนเช้ามืดนะครับ
นางวิมลวันนบน้อมอายุสี่สิบเก้าปีเธอเป็นแม่ค้าอยู่ในนั้นเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
บอกว่าวันนั้นเนี่ยเจ๊กำลังจะเปิดร้าน
เจ๊บอกเจ๊ นั่นลูกใครอะไปยืนอยู่ในป่า เด็กที่ไหนอะ เออเ จ๊เจ๊บอกว่าไม่มีที่นี่ไม่มีเด็ก โอ้โห เออ
และนั่นไม่ใช่ครั้งเดียวครับคุณผู้ชมครับวันต่อมาฮะก็มีคนมาถามเจ๊แบบนี้อีก
เจ๊เด็กที่ไหนไปยืนในป่าน่ะทีนี้เจ๊ใจคอไม่ดีแล้วฮะใจคอไม่ดีแล้ว
ใจคอไม่ดีวันที่สองวันที่สามพีคเพราะอะไรรู้ไหม เจ๊เจอเองเลยครับคุณผู้ชมฮะ ครับ
เจ๊เจอเองกับตัวเลยเนี่ยครับเห็นเด็กเดินลากเท้าเล่นอยู่ที่หลังตลาด
คราวนี้เชื่อแล้วว่าสงสัยเป็นกุมารทองแล้วครับที่ถูกมาทิ้งอยู่ที่สุสานศาลพระภูมิข้างตลาดแน่ๆ
หลังจากนี้นะพอเจ๊เล่าต่อต่อกันไปต่อต่อกันไปนะครับตีสี่ที่เคยมาเปิดตลาดกันไม่มีใครมาแล้ว
ต้องรอให้ฟ้าสางก่อนถึงจะมาฟังผมเนี่ยไม่ได้อารมณ์นะฮะฟังเจ๊เขาเล่าดีกว่าครับ
แบบลากขาตรงข้างหลังตรงเนี้ยแต่ไม่มีใครมาเลย

แล้วก็เลยบอกน้องสาวว่ากลับบ้านเถอะ

กันและบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลชนบุรีด้วยนี่คุณผู้ชมดูนี่
จับภาพผู้ชายปริศนาใส่ชุดขาวไปนั่งอยู่ที่บริเวณทิ้งสารซากพระภูมิ
แล้วก็ยืนขึ้นแขวนชุดไทยที่ต้นไม้แล้วก็เดินหายไป เดี๋ยวนะ
ผู้ชายคนนี้เป็นใคร นะฮะโดยคุณสิริเกียรติแซ่โง่ ครับ
ซึ่งเป็นพนักงานของปภเทศบาลเมืองชนบุรีเขา บอกว่า เขา ไปตรวจสอบแล้ว ก็ไม่ เชื่อครับ เพราะว่าผมเก็บmindset
พบว่าชายในภาพเนี่ยเป็นชายสติไม่ดีเดินไปเดินมาอยู่แถวนี้
แล้วก็เป็นคนนำเศษของไปกองทิ้งเอาไว้ทำให้ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าเขากลัวกัน
เบื้องต้นเทศบาลก็มีการนำตุ๊กตากุมารทอง
พี่น้องและชุดไทยออกไปแล้ว
นะฮะก็จะมีการมาทยอยเก็บซากสาร
เก่าออกไปให้หมดจากนั้นจะปักป้าย
ห้ามทิ้งเพื่อความสะอาดคนจะได้ไม่กลัว
แต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าการเอาออกไปต้องทำพิธีหรือเปล่าเนอะ
ถ้าเกิดเขามีอะไรสถิตอยู่เนอะเอาของออกไปมันต้องทำพิธี
เอาพระสงฆ์มาสวดมนต์ต่างหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะ
แล้วเพื่อเป็นการพิสูจน์ข้อเท็จจริงคุณผู้ชม
เมื่อคืนเลย มืดแล้วอะคุณนฤทธิ์เนี่ย
ผู้สื่อข่าวเราเนี่ยไปนั่งเลย นะเอาบรรยากาศมาให้ดูกันเลย
ใจ ใจสุดยอด เออใจคอเอา ตุ๊กตงตุ๊กตารถเด็กเล่น
นั่งดูซิว่าจะมาไหมสำรวจความรู้สึกเขาว่าอย่างไรครับ
บอกว่าพี่มันก็วางเวงนะนาริสบอกว่าแต่ผมก็ไม่เจออะไรนะ
ไม่เจอกุมงกุมารมาวิ่งเล่นเดินเล่นอันนี้ไม่ได้ลบหลู่นะคุณผู้ชม
แต่ว่าก็ไปเก็บภาพบรรยากาศตอนกลางคืนมาให้ฟังให้ได้ดูกันนะครับ
นะฮะนะฮะทีนี้เขาไปเจอไปเจอกับคุณสุภกิจพิบูลสิน
ซึ่งเป็นเจ้าของเพจก๊อตดรากอนมังกรสู้ผี
ไปพิสูจน์เหมือนกันไปเจอกับนักข่าวเราพอดิบพอดีครับ
มาพร้อมกับอุปกรณ์ประจำกายคือค้อนพันด้วยโซ่
พอไปถึงคุณก๊อตดรากอนก็จัดการทุบสารพระภูมิทันทีครับ
แล้วบอกว่าโอ๊ยของพวกนี้นะไม่ควรเอาไปทิ้งเอาไว้หรอก
เพราะมันเป็นต้นต่อของความหวาดกลัวของคน
เขาต้องการที่จะไปทุบทิ้งให้หมด

ยืนยันได้ว่าตรงนี้ไม่มีกุมารทองที่น่ากลัวเลย

รวมทั้งฝากไปถึงคนที่ชอบเอาสารพระภูมิไปทิ้งเนี่ย
เลิกซะเถอะเพราะของแบบนี้ควรให้อยู่ในที่ที่เหมาะสม
ไม่ใช่ไปทิ้งเรียราชตามข้างทางแบบนี้
ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะครับ
เอาเป็นว่าเมื่อคืนนี้นักข่าวเราพิสูจน์แล้วก็ไม่ได้เจออะไร
แต่เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคล
เป็นเรื่องที่ลบหลู่ไม่ได้
เป็นเรื่องที่คนเชื่อก็เชื่อคนเห็นก็เห็น
อันนี้ก็ต้องว่ากันไปตามความเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับ